เรื่องของการแก้บนแปลกกันบ้างดีกว่านะคะ
ที่สารกุมารทองในโรงแรมแห่งหนึ่ง
เขานำตุ๊กตาโดราเอมอนไปแก้บนค่ะ

บอกเลยว่านี่เป็นที่แปลกหูแปลกตามาก
ที่นี่คือสารกุมารทองน้องจุกน้องเพชรน้องฉัด

อะสารแห่งนี้ทำด้วยไม้สักทองทรงไทย
ยกพื้นประมาณหนึ่งเมตรนะ
ตั้งอยู่ภายในโรงแรมมนเทียนซอยสุรวงแขวงศรีลมเขตบางรักกรุงเทพนี่เอง

ในเมืองที่มันมีความเจริญ
ได้ภาพได้เรื่องราวนี้มาจากใครครับเนี่ยคุณชิสา

แต่ส่วนใหญ่ว่างเขาจะไปแค่ซอยเจ็ดข้างไทยรัฐนี่เอง

ถ้าอย่างนั้นไปถามเขาดีกว่าว่าเขาไปถ่ายมาเนี่ย

คุณจับโมงไปสอบถามเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยของโรงแรมมนเทียน
เขาบอกอย่างนี้ว่าสารกุมารทองแห่งนี้ชอบโดราเอมอน
เพราะมีชาวบ้านที่มาบนบานฝันว่ากุมารทองแห่งนี้ชอบ
แล้วมาบอกมาบอกคนที่เขาฝันว่าชอบนะชอบนะคนที่เขาได้โชคได้ลาบ
เขาก็เลยเอาโดราเอมอนเนี่ยมาถวายให้ส่วนใหญ่

ถ้าเกิดว่าเราบนแบบจะไปแก้บนด้วยการร้องเพลง
เราจะต้องร้องอังอังอังโตเตมาดาอิตืออิโดละเอมอน

ก็ร้องด้วยก็ได้เอาโดเรมอนไปถวายด้วยก็ได้
เขาบอกส่วนใหญ่ที่ขอก็มีทั้งเรื่องการงาน
หรือบางคนแล้วแต่ว่าเป็นเรื่องขอความสำเร็จในธุรกิจก็ได้

แล้วแต่เลยแต่สุดท้ายใครขอแล้วสมหวังก็จะเอาโดเรมอนมา